เดี๋ยวจะให้ดูค่ะคุณยายคนนึงเนี่ยนะเขาแขวนป้ายไว้ที่คอ
แล้วเขาบอกว่าบ้านเขาโดนไฟไหม้
แล้วมันไม่ใช่ไฟฟ้ารัดวงจรแต่โดนผู้มีอิทธิพล

เราไปเจอคุณยายคนนี้ด้วย
ให้ฟังเสียงคุณยายร้องเพลงก่อนค่ะ
บ้านพี่อยู่ สัมผักน้ำพอ บ้านพี่ไฟไหม้
เลี้ยวมองหาใคร นะพี่ น่าสงสาร ขาดกันงาน
บ้านอยู่ไม่มี เพราะเวรกรรมในครั้งนี้ เพราะพี่ถูกคนชั่วเผาบ้านเผาเรือน ตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปถึงเนี่ยนะเราก็ไปถามคนในชุมชนคนในชุมชนเขาเรียกว่าเนี่ยคือย
เพียรยายคำเพียรเนี่ยบ้านอยู่โน่นหมู่บ้านน้อยศรีวิไลไปเลยที่ชุมแพขอนแก่น ถูกต้องค่ะพอชาวบ้านเขาบอกว่าไปดูสิไป ป้ายที่แขวนคอ
ต้องกลายเป็นคนมาเดินร้องเพลงขอตังค์แบบนี้มีป้ายแขวนคอ
ข้าพเจ้าถูกไฟไหม้บ้านไฟไหม้ครั้งนี้ไม่
เกี่ยวกับไฟฟ้ารัดวงจรไม่ได้รับความเป็นธรรมสิ้นเนื้อประดาตัวจึงขอ
กับยายเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ไม่ใช่หลังที่อยู่ทุกวันนี้นะเป็นบ้านเก่าอยู่โน่นหมู่บ้านชำผักหนาม
ที่ชุมแพรขอนแก่นนั่นแหละโดนไหม้ตั้งแต่ปีสี่หกแล้วยี่สิบปีก่อน
ยายรู้ด้วยนะว่าใครทำ ยายแจ้งทางราชการไปก็เป็นคดีความแหละ
แต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วยายก็โดนไล่ออกจากหมู่บ้าน
ต้องพาลุงพาลูกมาอาศัยอยู่กับบ้านลูกสาวจนถึงทุกวันนี้นั่นแหละ
ยายคำเพียรนะเล่าไปก็เสียงสั่นไปจะร้องไห้ บอกว่ายายไปยืมตังค์จากนายทุนมา
มาค้าขายเนี่ยก็เป็นหนี้เขาหกแสนกว่าบาทแล้วแต่งเพลงมาสองเพลง
ยายก็ฝึกร้องจนยายได้รับบัตรผู้แสดงความสามารถจากทางพม.
ก็เป็นวันนี้พกร้องเพลงขอเงินได้อย่างถูกกฎหมาย
นี่แหละยายตั้งใจจะร้องเพลงไปจะเอาตังค์มาใช้หนี้

เพราะว่ายายก็อยากกลับไปอยู่ที่บ้านชำผักหนามเหมือนเดิม
นักข่าวของเราค่ะคือพอฟังคุณยายคำเพียรเล่าแล้วเนี่ย
ก็เลยไปที่บ้านชำผักหนามหน่อยบ้านเก่าของคุณยาย
ยายบอกว่าโดนไฟไหม้ไปเมื่อยี่สิบปีก่อน
ไปเจอผู้ใหญ่บ้านชำผักหนามผู้ใหญ่เอกชัย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เอกชัยนี่นี่คุยด้วยหน่อย
ไปเจอยายคำเพียรมายายคำเพียรเขาเล่าให้ฟังงี้งี้งี้
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่อยากเชื่อเลยว่ายายคำเพียรจะอ้างแบบนั้น
ผู้มีอิทธิพลที่ไหนล่ะเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นยี่สิบปีกว่าแล้ว
คดีความมันก็จบไปนานแล้วไอ้ที่ดินตรงนั้นน่ะ
ยายคำเพียนแกก็ขายไปแล้วยังมากล่าวอ้างจะขอตังค์จากชาวบ้าน
ไม่น่าทำเลยนะเพราะว่าเอาจริงนะ
นักข่าวที่บ้านชำผักน้ำเนี่ยเสียชื่อหมดนะ
ก็ฝากไปถึงแฟนข่าวละกันที่ดูคุณเบิร์ตคุณดอมคุณน้ำแข็งอยู่เนี่ย
ดุลพินิษฐ์ตัดสินใจก่อนจะบริจาคตังค์ช่วยเหลือด้วยละกัน

ทำไงอะเอ๊ะอย่างนี้ฝ่ายปกครองไหมฝ่ายปกครองขอนแก่นไหม

ใช่ช่วยตรวจสอบหน่อยสิคือเราก็ไม่ได้ฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
และก็ไม่ได้ตัดสินด้วยนะแต่คือนำเสนอทั้งสองมุม
คุณผู้ชมว่าไงคะพอได้ดูทั้งสองมุมแบบนี้
คือความจริงมันมีหนึ่งเดียวเรารู้กันอยู่แล้วแหละ